สำหรับกรณีการจะนำตัวอดีตพระพรหมเมธี
กลับมาจากเยอรมนีเพื่อมาที่ประเทศไทยค่ะ

เอกประวิทย์แจ้งว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสักสามวัน
เพื่อดูความชัดเจนจากทางการเยอรมนีนะคะ
เช้าวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมาเปิดเผยค่ะ
ว่าการนำตัวอดีตพระพรหมเมธี

ยังต้องรอความชัดเจนจากทางการเยอรมนีก่อน

แต่การพูดคุยขอตัวกับทางเยอรมนีก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย

คดีของอดีตพระพรมเมธีไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง
และการที่รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลทหาร

หรือไม่ส่งตัวอดีตพระพรหมเมธีให้กับทางไทย

ขณะนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

แต่ว่าล่าสุดเช้านี้เนี่ยเที่ยวบินนี้ลงจอดแล้ว
แต่ยังไม่เจอตัวพบตรโดยสารมาด้วย

การตามวิธีเขาจะใช้เวลาสองเดือนที่บอกแล้วไงแล้วก็เราขอปรับมาสามวัน คุณผู้ชมคือต้องดูด้วยนะ
เรื่องของกฎการลีภัยในเยอรมนี
เขามีกฎหมายอยู่หลังจากที่เขาแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง

คนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องการเมืองของนักการเมือง

ด้านการเมืองเนี่ยมันรวมเรื่องของศาสนาไว้ด้วยเหมือนกัน
แล้วเขาก็จะอาจจะมีการยกประเด็นเรื่องของนิกาย

ซึ่งเขาเองก็คงศึกษามาค่อนข้างจะถี่ถ้วนแล้วเหมือนกันนะ

มีวัดเครือข่ายของอะไรล่ะพระธรรมกายอยู่ที่นู่นนะฮะ